สำหรับเหตุเพลิงไหม้ที่โรงแรมเก่าแก่กลางเมืองอุบลราชธานีค่ะ

เพราะว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ
เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดขึ้นที่โรงแรมปทุมรัฐถนนชยางกูลตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
ซึ่งหน่วยงานในพื้นที่ก็ต้องระดมรถดับเพลิงของเทศบาลกว่า ยี่สิบ คัน
แล้วก็รถดับเพลิงของเอกชนอีกสามคันเข้าร่วมกันฉีดน้ำสกัดค่ะ
โดยต้นเพลิงนั้นอยู่ที่บริเวณห้องเก็บของชั้นล่าง ก่อนที่จะลุกลามไปห้องข้างเคียงแล้วก็ชั้นอื่นๆอย่างรวดเร็ว
เพราะว่าด้วยความที่เป็นโรงแรมเก่า ห้องพักส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม้เนี่ยแหละค่ะเป็นวัสดุในการตกแต่ง
ส่วนห้องเก็บของต้นเพลิงเองก็มีวัสดุประเภทผ้าแล้วก็ไม้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีด้วย
โดยขณะเกิดเหตุนะคะมีผู้เข้าพักที่ชั้นสามจำนวนสิบสองคนซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำผู้พักทั้งหมดออกจากระเบียงด้านหลังโรงแรมอย่างปลอดภัยค่ะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำรถกระเช้าทยอยลำเลียงผู้ประสบภัยลงมาด้านล่าง
แล้วก็ด้วยความที่เปลวเพลิงนั้นโหมลุกไหม้รุนแรงบริเวณสวนต้อนรับด้านหน้า ก็เลยไม่สามารถออกมาทางข้างล่างด้านหน้าได้นะคะ
ด้านทหารเองก็เข้าให้ความช่วยเหลือยกรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าโรงแรม เพราะว่าเกรงว่าไฟนั้นจะลุกลามไปที่รถแล้วก็อาจจะเกิดระเบิดได้ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงเพลิงถึงจะสงบแต่ก็ยังคงมีควันพวยพุ่งออกมาก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ตลอดเวลาเหมือนกันค่ะ
หรับโรงแรมปทุมรัฐแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นโรงแรมเก่าแก่นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ชั้น รวม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ห้อง อายุของโรงแรมเนี่ยกว่า สามสิบ ปีแล้ว ซึ่งโรงแรมนี้เจ้าของก็คือนางสุมาลีเรืองกาญจนเศรษฐ์ภรรยาของนายชัยสิริเรืองกาญจนเศรษฐ์
อดีตรัฐมนตรีหลายสมัยซึ่งปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้ว
สำหรับสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้
ก็กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ค่ะ